แจ๊ริมจอ จะเป็นซุปเปอร์แมน จะทำทุกๆอย่างให้เธอ

หน้าหล่อของพระเอกหนุ่มไม้พัทรเดชแล้ว
ห้ามใจยากซะจริง
จะมองมุมไหนก็หล่อก็เท่

ให้แบบไม่ต้องคิด

แต่บอกเลยนะคะว่าทุกคนคิดผิด
ไม่เชื่อก็ดูคลิปนี้กันเอาเอง
หนุ่มไม้เขาถ่ายคลิปโชว์ตอนที่เตรียมจะเข้านอน

เออ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ
นั่นมันชุดนอนแบบไม่ได้นอนใช่ไหมอะ

นี่คือแฟชั่นของพระเอกใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ลมมันเย็น
No. Pardon?